ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของเยาวชนชายอีกเช่นกัน
เมื่อสักครู่นี้สามเณรใช่ไหมคะที่ถูกล่วงละเมิด
คราวนี้เป็นเยาวชนชายค่ะถูกชายชาวต่างชาติ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ล่วงละเมิดด้วยนะคะ
กระทำอนาจารย์ในห้องน้ำของโรงพยาบาลย่านสุขุมวิทย์ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายเอกพบเหลืองประเสริฐนะคะ
ก่อตั้งสายใหม่ต้องรอดพาเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปีค่ะ
ไปพบตำรวจสนลุมพินีทวงถามติดตามความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าเยาวชนชายคนนี้ถูกชายชาวต่างชาติทำร้ายร่างกาย
บังคับข่มขืนและกระทำอนาจารย์ในห้องน้ำของโรงพยาบาลย่านสุขุมวิท
เมื่อหกตุลาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเวลาประมาณตีหนึ่ง
แล้วถ้าดูจากกล้องเนี่ยค่ะเขาบอกว่าคือเยาวชนคนนี้
เขาทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ในร้านอาหารตอนนั้นกำลังจะปิดร้าน
แล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ทำทีมาซื้ออาหาร
ผู้เสียหายก็บอกร้านปิดแล้ว คราวนี้เขาก็เลยถามทางอืม
ห้องน้ำไปทางไหนตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายกำลังจะไปห้องน้ำพอดี
ก็เลยพาไปนะคะแต่พอไปถึงห้องน้ำเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่าเขากลับโดนทำร้ายร่างกายแล้วก็บังคับขืนใจ
หลังจากนั้นเขาเลยไปแจ้งความกับตำรวจสนลุมพินี
แต่พนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้สอบปากคำ
บอกว่าต้องรอผลตรวจร่างกายก่อนประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แหละ

ตำรวจบางนายเนี่ยนะคะผู้เสียหายบอกว่าพยายามพูดกับผู้เสียหายซ้ำ
ซ้ำว่าเรื่องแค่นี้จะมาแจ้งความทำไม
ซึ่งตรงนี้ผู้เสียหายบอกโอ้โหมันกระทบกระเทือนจิตใจเขา
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายก็จะหนีด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยไปหาสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ แล้วเขาก็ตะโกนว่ามีใครอยู่บ้างข้างนอก แต่ว่าด้วยความดึกแล้วห้องน้ำเนี่ยมันเก็บเสียง มันเก็บเสียงใช่ไหมครับ ก็ไม่มีคนได้ยินทีนี้ก็มีการต่อสู้
ไปบอกว่าทางเจ้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายก่อนสามสิบเอ่อหนึ่งถึงสองเดือน ผลตรวจออกแล้วเนี่ยถึงจะเรียกไปสอบปากคำอีกทีนึง
ซึ่งคุณพ่อเป็นกังวลกลัวว่ากว่าจะรอวันนั้นเนี่ย
ผู้ต้องหาก็คงหนีกลับประเทศไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ก็อาจจะไม่ทันการ
ผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วเนี่ยแล้วแล้วไปบอกว่าเออสมยอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นะครับมันเป็นเรื่องของการซ้ำเติมผู้เสียหาย
ซึ่งถ้าคุณไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง เรื่องนี้ผู้กำกับสน.ลุมพินีก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันนะคะรอเดือนสองเดือนเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ก็เร่งกำหนดวันเรียกมาสอบปากคำแล้วค่ะแล้วก็เรื่องที่ไปบอกว่าบางนายเนี่ยพูดว่ามีลักษณะการสมยอมก็เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ